ว่าจะมีละครคู่กับพี่โป๊ปหรือเปล่าค่ะ

เที่ยวกุ๊กกิ๊กมุ้งมิ้งกันหรือเปล่านะคะอะไปฟังเบลล่ากันเลยค่ะ

แล้วก็ใช่ค่ะเปิดกล้องละคร

ก็เดี๋ยวต่อด้วยสองเสน่หาของพี่เจดค่ะ
อันนี้เล่นเป็นแฝดก็เดี๋ยวจะเปิดปีหน้าค่ะ

ปีหน้าเต็มแล้วสองเรื่อง ค่ะก็

ว่าเป็นเบลหรือว่าพี่แมทอะไรอย่างนี้ค่ะ
คืออันนี้ตอนนี้เบลยังไม่รู้ว่าคือ

แต่คือตอนนี้คือยังไม่ได้รับการติดต่อจากผู้ใหญ่

ก็มีเดี๋ยวแว๊บไปเกาหลีค่ะ
ก็ไปกับแบบเพื่อนพี่ผู้จัดการเดียวกันนี่แหละ
แล้วพี่เวียล่ะคะได้ไปไหนมาไหนด้วยไหมคะ

เพราะว่าคือเหมือนคิวยังไม่ค่อย
ยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่

แต่อาจจะแบบไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็นทริปหรือเป็นอะไร

น้ำเสียงการตอบก็เลยดูเขินอาย